แต่กล้วยแขกที่จะพาไปเนี่ยเป็นกล้วยแขกของคุณลุงจุก
ซึ่งลุงจุกเป็นอีกหนึ่งนักสู้ชีวิตที่ฝ่าฟันเส้นทางชีวิตของตัวเอง
เรื่องราวของลุงจุกจะเป็นยังไงเขาสู้ชีวิตกันมาขนาดไหนไปชมค่ะ
บางครั้งคิดว่ามีอะไรแล้วมีเชือกเส้นเดียวมันเบื่อ ทำดี
แล้วเมื่อก่อนนี่พักที่ไหนครับ
เมื่อก่อนก็อยู่พระหนงก็ย้ายมานี่
และแถวนู้นค่าที่มันแพงมากก็ต้องย้ายหนีกันอีก

สมัยก่อนตอนนั้นคุณลุงช่วยคุณแม่ขายอะไรครับตอนนั้น
มันหลายอย่างก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยกล้วยทอดมั่ง
บางทีก็ทำข้าวแกงขนมจีนเขียวหวานอะไรอย่างนี้
อยู่กับตลาดอะตักใส่จานไปส่งเขา
ก็ง่าย เราย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณลุง ๆห้าสองมั้งประมาณห้าสอง

ตอนที่คุณลุงย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนั้นเราเริ่มทำอาชีพอะไรบ้างครับ

ปะยางเติมลมซ่อมจักรยานผมก็ทำได้

เคยมีช่วงเวลาที่คุณลุงลำบากไหมครับ

ลงทุนพันกว่าบาทขายได้สองร้อย

เมื่อก่อนก็เข็นของขายข้าวเหนียว
แล้ววันหกเจ็ดร้อยนะเดี๋ยวนี้วันหนึ่งทียังไม่ได้ทุนเลย เราได้กำไรวัน
ถ้าขายหมดมันก็จะได้นะสักสาม
สี่ร้อย มีช่วงไหนที่เราเคยขายไม่ได้เลยครับ มันก็
มีมันก็บางทีก็ได้ร้อยกว่าบาท

คุณลุงระหว่างข้าวเหนียวปิ้งกล้วยทอดข้าวเม่า

มันเป็นบางวันนะบางทีอันนี้หมดก่อน

วันหนึ่งคุณลุงก็ทำเรื่อยๆทั้งวันทั้งวันเลย ก็ทำหมดก็

ถ้าคนเคยกินก็จะเข้ามาหาเองก็จะมา
พี่ครับปกตินี่มาซื้อของของคุณลุงบ่อย

เดิมทีรู้จักลุงเขาขายกล้วยทอดกล้วยปิ้งอะไรพวกนี้

มองว่าลุงเป็นคนน่ารักพูดคุยด้วยแล้วสนุก เราเห็น
สึกยังไงบ้าง มันก็เป็นแบบอย่างให้ผมอะช่วงโควิดไม่มีงานลุง

ก็มาเดี๋ยวข้าสอนให้อะไรอย่างเงี้ยผมก็สนใจ

ไม่ได้ดีอะ ป่านนี้แล้วจะทำอะไรก็ไม่ไหว เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ
อย่างเงี้ยผมทำไหวผมไม่กลัวหรอกผมไม่อยู่กับที่
ไปไม่ไหวใจมันสู้ อยากให้คุณลุงฝากอะไรถึงคนที่เขารู้สึกท้อแท้กับชีวิตเราอยากให้กำลังใจเขาอะไรยังไงบ้าง ผู้ใหญ่
บากทุกคนก็อยากมีรายได้หาได้ซื้อง่ายขาย

ดูแล้วได้กำลังใจนะ คุณลุงเนี่ยนะเรียก ใช่ค่ะ

ศรษฐกิจแบบนี้มองถึงร้านอื่นร้านที่ใหญ่กว่าของลุงเขายังได้
ผลกระทบแล้วลุงล่ะ ลุงก็คือเป็นคนอดทนมากแล้ว
ก็ไม่ย่อท้อต่อชีวิตต่ออุปสรรคต่าง

จะไปอุดหนุนกล้วยแขกของลุงจุ
นะคะไปกันได้ที่ซอยนวมิน

อยู่ที่คลองกลุ่มบึงกลุ่มกรุงเทพมหานคร
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เราทิ้งเอาไว้ให้
เพื่อจะโทรไปสั่งจองก่อนหรือว่าสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมกันได้